เราเช็คดวงกับหมอไก่พพาธินี

แล้วก็วันเสาร์ที่ห้าธันวาคมนี้

เป็นรอบของดาวเสาร์ที่จะส่งผลกระทบ
สี่ราศีเต็มเลยที่ดวงชะตาเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ

เจอผลกระทบเยอะนะคะคือชีวิตเนี่ย
ช่วงที่ผ่านมาก็ชีช้ำกะหล่ำปีมากพอสมควร

แต่พอดาวเสาย้ายออกไปเนี่ยโอ้ชีวิตดีขึ้นเยอะนะคะ

รอดพ้นจากช่วงที่ช่วงที่ผ่านมา

ชาวราศีธนูเนี่ยจริงเนี่ยถือว่าดวงดีนะคะ

ถึงกับขั้นแย่พอดาวเสาย้ายไปเนี่ยโอ้ดวงดีขึ้น

พวกคดีความหรือว่าปัญหาอะไรที่มันติดติดขัดขัดเนี่ย

มาดูอีกสองราศีค่ะที่ดาวเสาย้ายกันบ้างดีกว่า

อันนี้คือย้ายเข้านะ

ราศีมังกรด้วยค่ะ

แล้วก็สี่ราศีที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดเนี่ย
ควรไปทำบุญเสริมดวงอย่างไรบ้าง

กรกฎเนี่ยการที่ดาวเสาย้ายมะเร็งดวงชะตาอันนี้เรื่องคู่โดยเฉพาะเลย
คราวนี้ดาวเสาย้ายมะเร็งดวงชะตามีโอกาส มีโอกาสได้พบรักกับคนที่
เหมือนกับมีฐานะมั่นคงไม่ใช่มาตัวเปล่าเน่าเปื่อยชาว
ราศีกรกฎเนี่ยต้องรับผิดชอบหน้าที่ค่อนข้างมากนะทำให้
ชาวราศีกรกฎเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าเครียด มีความกดดันแต่
ว่าถามว่าผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้นะสำหรับ
ราศีมังกรช่วงที่ผ่านมาก็โอ้โหก็ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรการที่ย้าย
เข้ามาเนี่ยก็ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยเหมือนกับได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งได้เริ่ม
ต้นชีวิตเหมือนกับรีสตาร์ทใหม่นะชีวิตที่เหมือนกับว่ามันเคยอืดอืดหนืดไม่ประสบความสำเร็จ

ช่วงที่ดาวเสาย้ายนะคะดาวเสาเนี่ยก็จะหมายถึงเรื่อง
ของความตายเรื่องของการสิ้นสุดก็ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่อง
ของการบริจาคโรงศพ การบริจาคผ้าดิบเพื่อ
เป็นการเสริมดวงชะตาได้ สาวกรกฎก็ใจเย็น
นะจ๊ะช่วงนี้งานเข้าเยอะเป็นกำลังใจให้ค่ะทุกราศีเลยนะคะ